ยิงสนั่นล่าแก๊งค้ายาซุกยาบ้าสองล้านเม็ด

เพราะไอ้แก๊งนี้มันหลอกคนแถวนั้นบอกว่า
เป็นช่าง เป็นช่างมาเช่าบ้าน ค่ะ
ครับพอตำรวจไปมันไหวตัวครับ
โอ้โห

โอ้โหเป็นผมก็กลัวตัวสั่นเลยเนี่ย

คือเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มยาเสพติด

วิ่งไล่ฟึ๊บฟึ๊บฟึ๊บไปน่ะนะ

แล้วมีเสียงปืนเนี่ยนับได้สักสิบกว่านัดมั้ง

แล้วก็มีเสียงรถเบรกแล้วก็เสียงโดนชนใช่ไหม
แล้วก็รถยนต์สีขาวของคนร้ายก็ขับหนีไป

นะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โมงเช้าเมื่อวานนี้ครับ

ตำรวจสพบังปะอินนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจอรถกระบะสองคันของเจ้าหน้าที่

ด้านหน้าฝั่งคนขับก็โดนชนยับเหมือนกัน

บ้านตรงแถวนั้นบ้านพักแถวนั้น

โอ้โหนึกว่าผู้หญิงแต่งตัวอยู่

ตีจมูกเลยฉุนกึกอะค่ะ

ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าชุดสืบสพ.
บางปะอินเนี่ยนะนะครับกับเจ้าหน้าที่
ปปศทหารเรือก็มานะ
สนที่กำลังกันไล่จับนะครับ
เครือข่ายยาบ้ารายใหญ่จากภาคอีสาน

มันจะมาสุดอายุทยาสระบุรีพวกนี้ดอม

ล้อมคนร้ายไหวตัวขับรถฝ่าวงล้อมก็ยิงสกัดกัน
แต่แม่คนร้ายมันหนีได้หุดหวิดคุณผู้ชมครับ

โอ้โหอะไรจะฉีดน้ำหอมเยอะขนาดนี้

บ้านตรงข้ามบ้านข้างเขาได้กลิ่นมันจะแปลก
พวกนี้ก็เลยเอาน้ำหอมฉีดฉีดฉีดฉีดเอาไว้

คือชาวบ้านต้องแบบนี้นะ

พวกนี้มาเข้าบ้านกันอยู่วันละสอง
ในหมู่บ้านนะครับมีอะไรต้องสงสัยนะครับ
ต้องสังเกตแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบครับ
นี่ไงถึงบอกว่าข่าวของน้ำแข็งเนี่ยต่อเนื่องกับของพี่เบิร์ตเลยค่ะ

ถูกชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดบุรีรำนะ
รวบตัวได้ดูจังหวะนั้นเลยละกันค่ะ
ลงไป ลงไป ลงไป ลงลงไป
โอ้โหตำรวจที่สุดยอดจริงนะ นี่คือเหตุการณ์ต่อเนื่องกันนะ เห็นไหม
เมื่อกี้มันไหวตัวจากบางปะอินพระนครศรีอยุธยามันหนีไปภาคอีสานค่ะ

คือตำรวจที่บุรีรำเนี่ยถึงจับกลุ่มตัวได้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไล่ล่าหนีข้ามจังหวัดก็ไม่รอดค่ะ
ใส่กุญแจมือเลยเอาให้เห็นแบบนี้แหละ
กล้องบอดี้แคมของตำรวจเนี่ยจับภาพได้
เป็นชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด นะคะทั้ง ตำรวจทั้งทหารเลยมากี่คนลงครับ ลงครับลง
ที่บุรีรำเขาสนที่กำลังกันโอ้โหไปดักจับนายสุรศักดิ์ประคำทอง
อายุสามสิบแปดปีกับนายยศวรรษบัวใหญ่
ก่อนถึงไฟแดงแยกถนนหักที่นางรองอะค่ะ
่งหน้าไปที่อุบลไปที่บ้านเกิด
แล้วเจ้าหน้าที่อีกชุดก็ตามไปสกัดจับผู้ต้องหาได้อีกคนนึง
คือนายกรกฎประคำทองอายุสามสิบสองปี

ที่โดนจับได้ที่แยกเลยนะ นายกรกฎที่โดนจับอีกคนนึงเนี่ย ครับ
เขาขับฮอนด้าสีดำแล้วไปจับได้ที่สี่แยกไฟแดง
ตู้ยามนาเจริญที่อำเภอขุขันจังหวัดศรีสะเกดโอ้โห
นี่ต้องกระจายกำลังกันไปบุกไปจับกลุ่มตัวเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับการประสานจากปปสให้ช่วยสกัดจับรถเก๋งสองคันหน่อย
รู้แหละว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการยาเสพติดเขาขนลำเลียงยาบ้า
ทีนี้พอปปสบุกเข้าไปตรวจค้นบ้านเช่าในหมู่บ้านจัดสรรริมถนนโรจนะที่บางปะอินของอยุธยา
แล้วยึดยาบ้าได้สองล้านเมตรไงเขาก็มีการขยายผลต่อ
เบื้องต้นน่ะพอจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมดสามคนนะคะสารภาพบอกว่าอยู่ในขบวนการค้ายาเสพติดจริงๆ
แล้วก่อนหน้าก็ไปรับยาบ้าสองล้านเมตรมาจากเซกาของบึงกาล
เอาไปส่งให้เครือข่ายที่มารอรับที่ปั๊มที่วังน้อย
เช้ามืดเมื่อวานนี้แหละแล้วก็พากันขับรถมุ่งหน้ากลับภูมิลำเนา
แต่โอ้สุดท้ายไม่รอดจริงค่ะ